ซ้อมมวยไทยแต่ไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง

ไฟล์ไหนที่แบบว่ายากที่สุดเลยตั้งแต่ชกมา

พอไปชก boxing พอพอปล้ำแล้วเขาแยกเลย
ถามจริงตอบตรงกับคนในวงการกีฬา
อยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดี
ทุ่มทาง ยูทูบ ไทยรัฐและ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐสปอร์ต ครั้งนี้ครับเอาใจแฟนกีฬาต่อสู้
กับสองนักคิกบ็อกซิ่งชื่อดัง

แฟนมวยชาวไทยนั้นต่างให้การยอมรับ

ในศึกใหญ่ฉลองครบรอบสิบปี

รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนครับ
นักมวยไทยที่ก้าวไปต่อยคิกบ็อกซิ่ง

สำหรับแฟนๆที่ดู คิกบ็อกซิ่ง
คือกติกาเนี่ยคิกบ็อกซิ่งมันเหมือนกันไหม

เราเตะเขาไปหนึ่งที

เราไม่ได้คะแนน อ่า
ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนดูมวยก็คือเฮแล้ว ปังแล้วเฮ้ยกูเตะเข้าแล้ว โดนบล็อก อ่าใช่ถ้าเป็น ใช่แต่ว่าเขา
เขาจะได้คะแนนชัดเจน แต่ว่าเหมือนแบบมวยไทยอะพอเตะปั้งรุนแรงโดนกระเด็นเนี่ยเขาก็คิดว่าแบบเฮ้ยแบบมันรุนแรงมันสวยงามตรงเนี้ยผมว่าสำคัญแล้วก็การออกอาวุธแบบต่อเนื่องครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง อ่าใช่สังเกตว่าเวลาเขาต่อยเขาต่อยเป็นชุดปุ้ง อ่าออกเป็นชุด
ปึ้งเขาถอยออกมาแล้วก็ทำใหม่ แต่ว่าคนไทยอะออกทีเรื่อยๆครับกลายเป็นว่าเราช้ากว่าเขากลายเป็นว่าเราออกอาวุธแบบได้ช้ากว่าเขากลายเป็นว่าเราได้คะแนนน้อยกว่าเรากว่าเขา
ไปชก boxing พอพอปล้ำแล้วเขาแยกเลย ปล้ำปุ๊บเขาแยก เราออกอาวุธไม่ได้เขาไม่ให้คะแนน ดึงล้มเขาก็ไม่ได้ให้คะแนน อ่าใช่ใช่ใช่ พอฟังตามในฐานะที่เราก็ดูด้วยเราก็รู้สึกว่าเออยกแรกๆมันก็โอเคเว้ย ปังปังปังไปพอไปโดนของเขาสักเราไปทีนึงเขามาสามทีบางทีโดนอาจจะไม่แรงมาก อ่า
แต่ถ้ามันสะสมไปเรื่อยมันก็มีอาการเหมือนกันนะ ใช่ครับ คนโดนต่อยอะมันจะเหนื่อยด้วยครับ มันไม่ใช่ว่าเราแค่เตะแล้วเราจะเหนื่อยนะครับ เราโดนต่อยเราก็หมดแรงได้ด้วย อะมุมมองของเมย์แม่งแลกเปลี่ยนกันอย่าบอกว่าก๊อปกันบ้านเขานะลองตอบให้ไม่เหมือนนี่ทำได้ไหม มุมมองผมครับผมคิดว่าแต่ละศึกเน
เขาจะให้คะแนนไม่เหมือนกันครับผมอย่างเช่นจับขาได้แต่อีกศึกหนึ่งจับขาไม่ได้มันก็จะแตก ต่างกันแล้วก็การออกอาวุธก็จะเป็นการต่อเนื่องมากกว่า อ๋อ
จะมีการอธิบายแต่ว่าตรงเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเขาอธิบายกติกาเขาอธิบายเป็นภา

อดแล้วคือห้ามตีเขาก็คือกอดป้องกัน ก็คือต้องผลักออก ต้องรีบผลักออกผลักออกแล้วออกอาวุธได้แต่ว่าสมมุติว่าต่างคนต่างแบบติดตัวกันอยู่กลัวโดนออกอาวุธกรรมการแยกก็คือต้องถอยออกอาวุธไม่ได้แต่ถ้าแบบกอดกันอยู่เนี่ยคุณต้องอ๋อ
ไม่ใช่ว่าเกี่ยวแล้วดึงไว้ลากไว้

ถ้าคือเกี่ยวหนึ่งสองสามอะคุณต้องปล่อยแล้ว

เขาอนุญาตให้เกี่ยวขาได้ โอ้โห บางทีมัน
ถ้ามีรายการเยอะๆนี่ปวดประสาทเหมือนกันนะ ใช่ใช่มันอยู่ในกติกามันอยู่ในการที่ว่า อืม
เขาจะชี้แจงกติกาเรายังไงก่อนชก อันนี้รูปแบบ
กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ในมุมของเราสองคนมันแตกต่างกันยังไง
เพราะว่าต้นทุนทุกคนมันก็ต้องมาจากมวยไทยเนาะ
เป็นคนไทยเออเอาของบอลกันเป็นยังไง นะครับผมปรับได้เร็วเพราะด้วยความที่ผมน่าจะซ้อมกับพี่บัว

ใช้อาวุธอะไรป้องกันยังไง

ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ตัดออกไป
แต่ด้วยบวกที่ว่าผมอะ แบบปรับปรุงเร็วเพราะว่าผมเล่นเชิงกับพี่บัวบ่อย
พอเล่นเชิงกันบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ด้วย
ด้วยความที่แบบเขาห้ามใช้ศอกห้ามปล้ำกันอยู่แล้ว มันก็เลยปรับตัวได้เร็วขึ้นสำหรับผมนะครับ
อะแลกเปลี่ยนของเมย์บ้างหลักการเดียวกันไหม ของผม ก็
ก็หลักการคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าผมจะเป็นการ ชกได้ชกบ่อยครับ ได้ประสบการณ์ได้ชกต่างประเทศบ่อยอย่างเงี้ยครับ
ว่าเราก็เรียนรู้แล้วก็ดูดูเทปดูอะไรว่าวิธีการชกของ ของการชกคิกบ็อกซิ่งเป็นยังไงครับ
ว่าว่าเขาทำอะไรได้คะแนนเขาชกแบบไหนได้คะแนนครับ
เราเรียนรู้แล้วก็เอามาฝึก ปรับวิธีซ้อม ว่าเราห้ามปล้ำห้ามตีเข่าเกินสามครั้งห้ามกอดเกินห้ามวิอะไรห้าวิอะไร
นี้ครับ เราก็เรียนรู้เอาแล้วดูดูว่า ดูว่าใครออกอาวุธชัดเจนเราก็เอามาปรับใช้มาปรับปรุงวิธีซ้อม แล้วก็ ชกอะครับ
ถ้าเป็นผมผมว่าเขาออกเขาเขาออกหมัดได้ได้คล่องเหมือนแบบ basic เหมือนมวยไทยเราอะจะเริ่มจากการเตะ ฝรั่ อ่านึกออกครับ
จะเริ่มจากการต่อยมันที่เนี้ยการต่อยมันเขาจะเน่นเขาจะต่อสามารถต่อยมันได้ต่อเนื่องแล้วแบบต่อยได้ตลอดครับต่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาจะต่อยแบบมวยสักวันเลยมันจะธรรมชาติใช่แล้วมันก็จะเลาะไปเรื่อยเนี้ยสีข้างขึ้นเลยมันก็จะเนียนอ่าแต่เหมือนคนไทยอ่ะครับเราไม่ค่อยได้ฝึกการใช้มันเริ
แบบที่เขาเป็นเขาแล้วแบบมีคนมาถามว่าเราเตะยังไงให้หนักขึ้นอะ มันอธิบายยากนะพี่แต่ว่า เรา ทำได้นึกออกไหม เราฝึก มาตั้งแต่เด็กอะแล้วก็เหมือนกันเขาใช้หมัดเขาก็ฝึกมาตั้งแต่เด็กดิเขาฝึกมาเป็นสิบสิบปีอะ เขาก็ เลยใช้หมัดได้คล่องกว่าเราใช้หมัดได้อันตรายกว่าเราบางทีเขาต่อยเคาะเคาะเคาะเคาะพอเขาเห็นอ่า อ่า ก็เหมือนกันเหมือนที่ เราจะ อืมช่องเขาต่อยปั้ง

เรื่องหมัดเอาครับผมส่วนเรื่องหมัดแบบว่า รู้วิธีต่อยว่าต่อยเป็นชุดต่อยยังไงครับแบบต่อยให้เข้าเป้าต่อยต่อยให้เป็นชุดนะครับปกติ นักมวยไทยเขาจะต่อยแค่หนึ่งสองสองหมัดแค่นี้ ครับแต่ว่า เราก็จะมาปรับใช้ให้มัน ให้มันต่อยสามสี่หมัดขึ้นนะครับออืมาจจะไม่โดนทุกหมัดแต่ก็เหมือนแบบความพยายามของเราที่จะทำครับพยายามต่อยต่อยต่อย

ว่าให้คะแนนถอยถีบถอยเตะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ากรรมการเมืองนอกเขามองไม่เห็น

เขาชอบแบบการสไตล์แบบบู๊

ก็ทำให้เราแบบชกดีขึ้น
ผมว่ามันอยู่ที่การปรับเปลี่ยนการซ้อมนะใน

เราจะไม่เอารูปแบบมวยไทยมาซ้อมอะ

มันก็ไปชกคิกบ็อกซิ่งก็ไม่มีทางชนะเขา

เอามวยไทยไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง
ซ้อมมวยไทยแต่ไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง

แต่ว่าไม่ใช่ไปซ้อมแบบพวกนักคิกบ็อกซิ่งนะ

ลงนวมมากขึ้นเล่นเชิงมากขึ้น
ต่อยมากเอาแบบพวกฝรั่งเก่งๆ

ผมเอาฝรั่งอะมาลงนวมให้

เราจะแบบคุ้นชินกันกับคนที่เราจะไปชกด้วย

อะเหมือนซ้อมอีกแบบแล้วไปชกอีกแบบนึงอะ

ซ้อมนานครับซ้อมนาน หลายเดือนสองสามเดือน
มันมีความแบบ คนคิดว่าเราแบบไม่มีทางชนะ
ซึ่งผมคิดต่างผมคิดต่างมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตั้งแต่แรกๆผมมองว่าผมชกกับเขายังไงผมก็ชนะ
เหมือนเรามองเห็นว่าเราแบบทำอะไรได้แล้วเขาทำอะไรได้

จริงนะผมผมพูดมาตั้งแต่แบบเขาสัมภาษณ์แล้วว่า
พูดมาตั้งแต่ก่อนที่ผมแบบ จะชกชนะด้วยซ้ำไป

ใช่เพราะว่าจริงๆมันมีตั้งแต่ไอตอนที่ face to face อะเหมือนเจอหน้ากัน

แล้วก็ก่อนนั้นเนี่ยจริงเราก็เคยพูดอยู่แล้วว่าขอให้ได้เจอซะก่อน
เพราะจริงเนี่ยบางทีจะบอกว่าเขาหนีเราเป็นไปได้ไหม
ก็ ในความรู้สึกถ้าเป็นนักนักกีฬา

แต่ว่าผมว่าเขาคงไม่ไม่ได้ตั้งใจหนีหรอก
อาจจะด้วยความแบบ ไม่พร้อมและไม่อยากชกก็
มันเขาอะติดต่อผมมาตั้งแต่นู่นอะ

แล้วไปชกกับอีกคนหนึ่งคีเรีย
ซึ่งถ้าคุณชกกับกีเลียได้ทำไมคุณชกกับเราไม่ได้

ค่อนข้างชนะคีเรียร้อยเปอร์เซ็นต์

เขาอาจจะรู้สึกว่าชกกับเราแล้วอาจจะยาก

เพราะว่าเขาเขาแก้

เขาเข้าใกล้เขาโดนเข่าผม

เขาเริ่มหลุดในการที่เราซ้อมมาเรายังไม่หลุด
แต่เขาเริ่มหลุดแล้วเพราะเขาทำอะไรไม่ได้

รุ่นรุ่นเราเป็นรุ่นน้องนะเราดูเขาเป็นตัวอย่าง
เราดูพี่บัวเป็นตัวอย่างดูเปโตรเซียมเป็นตัวอย่าง

แล้วเราไม่ไม่ได้อยากสู้กับเขานะตัว

เราดูเขาว่าเขาชกยังไงเขาทำยังไงถึงเก่ง
เขาทำไมถึงเขาอยู่ในแบบจุดสูงสุดได้นานขนาดนั้น
เขาแบบเขาซ้อมยังไงเขาทำตัวยังไงเขา

เราก็เรียนรู้จากเขาได้เรียนรู้ข้อดีของเขา
แล้วก็มองเห็นว่าเขาแบบมีข้อด้อยตรงไหน

มันก็เหมือนกับนักมวย

พี่เมย์เองก็เป็นแชมป์มาเยอะเหมือนกัน

จริงๆผมก็เจอนักชกต่างชาติที่แบบ เก่งๆ
มาแบบเกือบเกือบเกือบทั่วโลกแล้วครับ อื

เดี๋ยวนี้เขาก็มีอาวุธที่ มีเตะ
มีอะไรดีขึ้นมาครับแบบพัฒนาขึ้นมาแบบนักมวยไทยเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้ในวันนี้คือที่สุดแล้ว

แต่ก่อนยังแบบแยกกันอยู่บ้างเดี๋ยวนี้อยู่ในวันกันหมด
ซึ่งจริงๆก็มีนักมวยไทยรถถังก็มีมีสแตมอีกก็คือมันมีนักสู้ไทยอยู่ในสังเวียนนั้นเยอะมาก
คิดว่าถ้าชนะมารัตได้ก็ ก็น่าจะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ในรุ่นครับ

จริงป่ะมวยมวยลืมลืมแล้วหรือยังมวยไทยเอาจริง

แต่มวยไทยนี่โหถ้าถ้าลงไป สนุกเลยนะ แข่งอะถ้าถ้าถ้าในใน
อยากเจอใครมวยไทยพูดไว้ก่อน
ไม่ได้อยากเจอใครเป็นการส่วนตัวครับเจอใครก็ได้
ไม่ได้แบบโฟกัสว่าเฮ้ยเราต้องชกกับใครอย่างเงี้ยแต่ว่าเป้าหมายคืออยากเป็นแชมป์
เราเป็นนักกีฬาไม่ว่าเราจะอยู่แบบตรงไหน

เพราะว่าเป็นการชกเวอร์กลางปีครับ

เพราะว่ามีนักมวยเก่งๆทั่วโลก

เพื่อที่จะไปชิงแชมป์กับพี่พี่บอลที่พี่บอล
ผมยังอยากไปชกเวิลด์กรังด์ปรีซ์เลยเงินมันเยอะ ใช่ใช่
เงินก่อนแล้วก็ค่อยไปชิงเข็มขัดทองกับที่บอลเป็นอยู่ครับ

เคยชกกันมาแล้วเมื่อแปดปีที่แล้วครับ
ก็ค่อนข้างจะเอาชนะยากครับ เพราะว่าเขาก็เร็วเขาเก่งเหมือนกันครับ

ประสบการณ์เรายังไงเราก็ต้องเอาชนะให้ได้ครับ